อบตมหาสนุกกลับมาแล้วครับแม่ ความสนุกเนี่ยยังคงอัดแน่นเหมือนเดิมครับ
เรียกว่าดึงดูดสาวเล็กสาวใหญ่หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่
จนฟ้าฝนอิจฉาอยากลงมาสนุกกับพวกเรา
เลยกระหน่ำตกลงมาให้ลันลาแบบชุ่มชื่นหัวใจอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ถ้าอย่างนั้นเราจะรออะไรเล่าไปหาพี่ลิงกันดีกว่า
เอาละครับกลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับกับรายการอบตมหาสนุก
และแน่นอนนะครับช่วงนี้นะครับในช่วงอบตขอปรุง

ช่วงชิงเงินรางวัลถ้าทำได้ตามกติกาของเรานะครับ
แข่งขันกันใครชนะเลิศรับไปเลยหนึ่งหมื่น
กติกาไม่ยากแข่งกันทำอาหารที่โดดเด่นเป็นอาหารพื้นบ้านในอบตของท่าน
หาความเป็นที่สุดและในวันนี้เมนูที่เราจะทำก็คือ

ใช่แล้วล่ะครับเมนูที่เราจะทำกันในวันนี้นั่นก็คือ
ขนมต้มและไม่ใช่ขนมต้มธรรมดาธรรมดานะครับ
ต้องเป็นขนมต้มอบเทียนด้วย
เพราะขนมต้มอบเทียนของที่นาพันสามเนี่ย
หวานอร่อยกลมกล่อมเนี่ยเฮ้ย
แป้งนี่เรียกว่าเหนียวนุ่มเนื้อแน่นกว่าใครทีเดียวเชียวล่ะครับ
ซึ่งวิธีการทำขนมต้มนั้นก็ไม่ยากครับ
เริ่มจากการเตรียมไส้ด้วยการนำน้ำตาลปี๊บและมะพร้าวขูด
ลงไปเคี่ยวในกระทะร้อนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
จากนั้นก็ทิ้งไว้ให้เย็นปั้นเป็นก้อนอบกลิ่นเทียน
จากนั้นครับนำไปยัดกับแป้งข้าวเหนียวที่ผสมกับน้ำและเกลือ
ที่นวดจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วให้เป็นก้อนกลม
จัดการใส่ลงไปในน้ำที่ต้มรอไว้ รอจนกว่าขนมต้มจะลอยขึ้นมา
ก็ตักขึ้นมาคลุกกับมะพร้าวแค่นี้เองล่ะครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปแข่งขันกันเนี่ยตอนนี้เราไปพบกับกรรมการ
ที่จะมาเป็นสักขีพยานทั้งสามท่านกันก่อนดีกว่าครับ
แนะนำกรรมการกันนิดนึงนะฮะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ

คุณโจ๊กนี่คุณเรื่องอาหารการกินนี่คุณถนัดไหมครับ โอ้ถนัดมากครับ
ผมทำอาหารครับ ปกติคุณกินใน
บ้านหรือคุณกินนอกบ้านบ่อย อ่าผมกินนอกบ้านบางทีก็มีซื้อกินบ้างครับ กินในที่ลับหรือว่า เฮ้ยอย่าเพิ่งตาย
มันเริ่มอันตรายขึ้นเรื่อยๆแล้วอย่าเพิ่งตายดิ
มาดูอีกหนึ่งท่านครับคณะกรรมการของเรานะครับ
ดรวรวิสุทธิ์ชิมพาลี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปลัดอบต ปลัดอบตที่นี่ของเรา ครับ

เรื่องการชิมของท่านประหลัดเนี่ย
คือบอกได้เลยว่าขนมต้มบ้านนี้อร่อย

เอามาถึงคณะกรรมการอีกหนึ่งท่าน

ไม่ทำขนมวันวันเมาส์มอยลูกค้า

ชื่อเขา เห็นอย่างนี้นะครับท่านทั้งหลายคุณผู้ชมครับ
จบด้านอาหารมาโดยเฉพาะ
ทายาทรุ่นที่สี่ต่อไปก็ไปเรียนด้านนี้โดยเฉพาะเลย
ทุกคน ลูกๆหลานๆเรียนอาหารหมดค่ะ
ถามนิดนึงร้านนี่ทำมานานยัง ครับ
ถ้านับตั้งแต่ยายแม่มาถึงตรงนี้หนึ่งร้อยปีค่ะ

คุณยายมาถึงคุณแม่ก็นั่งนานนะกว่าจะมาถึงคุณพี่

เพียงแค่ได้ยินว่าแม่กิมลังเนี่ย
เขาคร่ำวอร์ดในวงการขนมหวานมากว่าหนึ่งร้อยปี

ถึงกับสะดุ้งโยงเลยล่ะครับพี่โจ๊กเฮ้ย

เมื่อวันนี้เราแข่งกันทำขนมต้มอบเทียน
ซึ่งเป็นขนมหวานอันดับต้นของเมืองไทยเรา
เราจึงต้องเชิญผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านนี้เนี่ย
มาร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานโดยเฉพาะนะสิครับ
ว่าแต่ตอนนี้เราไปหาน้องพลอยกับผู้เข้าแข่งขันกันก่อนดีกว่าครับ
อ้าวเราไปดูนะครับน้องพลอยนะครับ
กับผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสองสีอยู่นู้นแล้วครับ

สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีคร

ทั้งหมู่บ้านนี้ก็ทำขนมต้มเป็นหมดทั้งหมู่บ้าน

เอามาคุยทีมสีส้มก่อนทีมสีส้ม

แม่ทองใบนอกจากจะทำร้านทองแล้วนะครับ

ชัดเจนที่สุด

สมมติว่าตอนเราปั้นลูกไปด้วยเราเต้นได้ด้วยไหม

ยัดไส้ช่วงยัดเข้าไปในแป้งไอ้

จะชนะหรือไม่ชนะครับ
เราไปดูน้องพลอยทีมสีฟ้า
นี่สวัสดีครับ

แม่จุก ค่ะ คุณ เอ่อ
เขาบอกว่าเต้นไม่แพ้คุณแม่ทองใบ

ไปแล้ว ดูเพลงมาเพลง มาขอเพลงด้วยค่ะ

โรบอทไอ้ยะ ไอ้ยาเว้ยเอ้ เว้ย ไอ้ โอ้

กลับมาที่กติกาของเรากันก่อนที่จะออกทะเล

ในวันนี้เนี่ยเราจะแข่งกันทำ

ขนมต้มระดมกำลัง

จากนั้นทีมไหนปั้นขนมต้มได้

ก็ยังไงอยู่ครับทาง
รายการเนี่ยจึงเพิ่มกติกาด้วยการ

ที่ตลาดน้ำนาพันสามกันก่อน

เอาอย่างนี้ดีกว่า
เราให้แต่ละทีมไปหาหม้อ

ตลาดน้ำ นา พัน สาม ใช่ แล้วค่ะ

ยากไปรายการทุนสูงเนาะ ครับ เอาละ

พร้อมแล้วเราไปหาหม้อที่

ไปกันเลย

อย่างที่พิธีกรของเราได้บอกไว้ว่า

ของที่นี่ทำให้ทั้งสอง
ทีมครับต้องรีบออกเดินทาง

ไปยังจุดหมายของเราในทันที

ไม่ได้หาหม้อกลับไปแข่งขันกันพอดี

หลวงพ่อคะเจอหม้อไหมคะเจอหม้อ

โอ้นั่นมันไหแล้วค่ะหลวงพ่อ

หยุดเหมือนจะเจออะไรสักอย่าง
ทีมสีส้มเจอหม้อแล้วล่ะครับ
แต่อุปสรรคเนี่ยมันอยู่ที่ทีมงานด้าน
แขวนไว้ใต้สะพานนี่แหละ
ก้มไปเอาก็ไม่ได้เลยตัดสินใจหาเรือ
ในขณะที่ทีมสีส้มเนี่ยตามหาเรือ
ทีมสีฟ้านี่เขาก็ยังตามหาหม้อไม่เลิกครับ

โอ้นี่ใช่หม้อเราเปล่าสองใบเนี่ยเบน

เอาดูดูดูนี่ใช่สีฟ้าไหม
เฮ้ยเล่นวิ่งเข้าไปเปิดหม้อแม่ค้าเขาซะอย่างนั้น
เบาในเรือเนี่ย
เฮ้ยเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
ทีมสีฟ้าเจอหม้อแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
อยู่บนต้นมะพร้าวใกล้บ่อน้ำนี่เอง
ใครมันช่างเอาไปซ่อนนะเนี่ย
ต้องขอยกนิ้วให้กับสายตาพี่ผู้ชายทีมสีฟ้านี่จริงครับ
กำลังจะเดินข้ามสะพานไปอยู่แล้วเชียว
แต่เหมือนเห็นอะไรคล้ายหม้อแวบเข้าตามา
ไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะเลยเถิดข้ามสะพานไกลออกไปอีกก็เป็นได้นะครับเนี่ย
ตอนนี้ชักสนุกแล้วสิครับเพราะทั้งสองทีมเนี่ยก็หาหม้อเจอกันแล้ว
เพียงแต่ต้องหาวิธีไปเอามันมาให้ได้
ทีมไหนเนี่ยจะคว้าหม้อได้ก่อนลุ้นกันต่อช่วงหน้าครับ
อบตมหาส